เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินตามมาตรการเยียวยาที่รัฐบาลเขาช่วยในช่วงของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าก็มีคำสั่งในการปิดหลายสถานที่
หลายคนก็ต้องตกงานหยุดงาน
นะครับมาตรการเยียวยาเนี่ยที่จะให้เดือนละห้าพันบาทนะครับต่อคนต่อเนื่องสามเดือน
จะลงทะเบียนพรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป
นะฮะ สิบแปดนาฬิกานะครับไม่ใช่แปดนาฬิกา ใช่ค่ะ
นะครับมาตรการต่างคุณสมบัติต่างเป็นยังไงบ้าง
มาไล่เรียงดูพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอุตมะสวนายน
บอกว่ามาตรการเยียวยาด้วยการช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาทต่อเดือนต่อเนื่อง สาม เดือน
มีวัตถุประสงค์เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบทุกคน
เบื้องต้นบางคนก็ตกใจ

เพราะเห็นบอกว่าจะช่วยเหลือสามล้านคน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ฟังพร้อมกันนะครับจะได้ไปบอกเพื่อนด้วย
ก็คือสามล้านคนเนี่ยคาดการณ์ประมาณการเบื้องต้นเอาไว้

แต่ถ้าลงทะเบียนแล้วผ่านคุณสมบัติ
คุณสมบัติเข้าเกณฑ์เกินสามล้านคน
เดี๋ยวไปขออนุมัติคอรมอเพิ่ม

เพราะฉะนั้นท่านลงทะเบียนก่อนให้เขาตรวจสอบคุณสมบัติท่านก่อน
จะเกินสามล้านไม่เกินสามล้านท่านไม่ต้องกังวลตอนนี้
คุณสมบัตินะครับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา
แน่นอนว่าต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปณวันลงทะเบียน
เป็นลูกจ้างหรือประกอบอาชีพอิสระในธุรกิจที่ถูกสั่งปิดนะฮะ
ผับบาร์ร้านทำผมนวดสปาขายของในตลาดเป็นร้านที่เขาไม่ได้ให้ขาย
แต่ถ้าท่านแบบร้านเปิดอยู่แล้วแล้วไปขออย่างนี้อันนี้ไม่ได้นะฮะ
ท่านรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างที่สั่งปิดตามเกณฑ์ที่เขาประกาศประกาศกันมา
ธุรกิจอื่นที่ได้รับผลกระทบวินจักรยานยนต์รับจ้างแท็กซี่ธุรกิจท่องเที่ยว
ไก๊มะกุเทศพวกนี้ท่านก็ไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้
เดี๋ยวเขาก็จะตรวจสอบสิทธิ์ท่านใช่ไหมอย่างเช่นถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นแท็กซี่
หรือวินจักรยานยนต์รับจ้างพอเขาเห็นเขาก็จะสอบถามท่านต่อแล้วค่ะ
วินไหนอ่าทำไมถึงได้รับผลกระทบอ๋อเพราะว่าวินผมตรงนี้ปกติแล้ว
มีเทคมีผับมีสถานบันเทิงมีร้านอาหารตอนนี้ปิดหมดผมก็ได้รับผลกระทบ
อย่างนี้เขาก็จะดูว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์
ต้องอยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนะครับก็คืออาชีพอิสระที่ส่งประกันสังคมเองนะฮะ
กรณีประกอบอาชีพอิสระต้องมีข้อมูลสถานประกอบการด้วยนะครับ
ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่มีอาชีพที่ได้รับผลกระทบอันนี้ก็ได้นะฮะ
ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยานะฮะคุณสมบัติไม่ได้นะครับ
ก็มีนักเรียนนักศึกษานะฮะณวันลงทะเบียนนะฮะท่านจะบอกว่าโรงเรียนปิด
มหาวิทยาลัยผิดขอรับด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้
ข้าราชการ อาชีพเกษตรกรรมหรือว่าไม่ได้ทำงานเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามก็คือพนักงานเอกชนลูกจ้างประจำ
เพราะว่าท่านจะอยู่ในเกณฑ์ขอรับเงินช่วยเหลือลูกจ้างได้
สิทธิ์ประกันสังคมสูงสุดเดือนละเจ็ดพันห้าร้อยบาทอยู่แล้ว
ผู้ที่ได้รับผลกระทบท่านสามารถลงทะเบียนได้นะครับ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมคือวันพรุ่งนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
หลักฐานก็เขาจะให้กรอกพวกบัตรประชาชนข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลประกอบอาชีพข้อมูลนายจ้างเบอร์ทงเบอร์โทร
ตามที่กำหนดจะได้รับเงินเยียวยาภายในเจ็ดวันทำการ
ผ่านบัญชีพร้อมเพลย์ ที่ผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ย
มีบัญชีผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนไว้หรือบัญชีธนาคาร
เพราะเดี๋ยวเขาจะให้ท่านกรอกอยู่แล้ว บัญชีธนาคารไหนก็ได้นะฮะ
ที่ท่านมีอยู่ท่านก็กรอกไปเลยท่านไม่ต้องไปเปิดใหม่

ใช่ค่ะก็คือรับเงินสองทางหนึ่งบัญชีธนาคารที่ชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชี
ตรงกับชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนธนาคารอะไรก็ได้
ไม่จำเป็นต้องธนาคารรัฐรับเงินอีกช่องทางหนึ่งก็คือพร้อมเพลย์
ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน
ลงทะเบียนทางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ
เขาก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าเวลาลงทะเบียนนะคะ
จะมีให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ
ขอให้เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อคุณได้นะคะ
ส่งรายละเอียดว่าเออคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ
อนุมัติแล้วนะผ่านไม่ผ่านเขาจะส่งข้อความมา

และอีกหนึ่งสิ่งที่ขอความร่วมมือก็คือ

ไม่ได้มีการตั้งโต๊ะที่ธนาคารต่าง
ปัญหาก็คือบางคนลงทะเบียนไม่เป็นออนไลน์นึกออกมา

ที่อาจจะไม่คุ้นเขาคอมพิวเตอร์ลงทะเบียนอะไรแบบนี้

เพื่อนบ้านญาติพี่น้องที่ทำให้ได้อะ

ค่อยทำมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะไม่ต้องรีบ
ทยอยทำกันไปเริ่มต้นสิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้

หลายธนาคารเลยนะคะที่เป็นธนาคารของรัฐเนี่ยค่ะ
ก็มีพี่น้องประชาชนที่ตั้งใจจะลงทะเบียนวันพรุ่งนี้
เพื่อรับเงินจากมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ยค่ะ

เปิดบัญชีเพราะอาจจะเข้าใจผิดว่าจะต้องเป็นบัญชีธนาคารของรัฐเท่านั้น

หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะมีบ้างที่ไม่ได้มีบัญชีธนาคารเลย
ก็ต้องไปเปิดบัญชีเพื่อที่จะรอรับเงิน
มันอาจจะเกิดความเข้าใจที่สับสนแล้วคนก็ไปกันเยอะนะคะ
ดังนั้นธนาคารหลายแห่งที่มีพี่น้องประชาชนไปต่อคิวกันเยอะ

ไม่ได้เว้นระยะห่างเมตรสองเมตรด้วยไง
เนี่ยค่ะก็ไปแออัดไปรวมตัวกัน
กลัวว่าจะเป็นการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ซะมากกว่า
ที่ทำการธนาคารในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือทกศ.
ธนาคารกรุงไทยคนเยอะเลยนะคะ
ไปเปิดบัญชีทั้งพร้อมเพลย์ทั้งเปิดบัญชีธนาคารนะคะ
เพื่อรอรับเงินจากมาตรการเยียวยานี้นะคะ
ซึ่งโอ้โหทางธนาคารบอกว่าคนเยอะมาก
ก็เลยแนะนำว่าธนาคารอะไรก็ได้นะคะ
บัญชีนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นบัญชีธนาคารของรัฐนะคะ
บางแห่งเนี่ยโอ้โหคนแบบทำให้ระบบล่มเลยอะ
สอบถามเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยนะคะ
ปัตตานีก็เหมือนกันคนไปรอต่อคิวกันเยอะมาก
แล้วก็คนใส่หน้ากากก็ใส่หน้ากากกันอย่างที่เห็น
แต่ปัญหาคือบางทีมายืนอยู่ใกล้กันเยอะ
ทางธนาคารเขาเองก็เป็นห่วงนะคะ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ก็ตรวจวัดอุณหภูมิ

แต่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้รอลงทะเบียนออนไลน์พรุ่งนี้นะ
นี่นะคะก็ย้ำบอกว่าลงทะเบียนทางมือถือก็ได้นะ
ไม่มีเคาน์เตอร์ให้ที่หน้าธนาคารนะ
สำหรับการลงทะเบียนมาตรการเยียวยาเหล่านี้นะคะ
อมสิน มีประกาศออกมาว่าจะปิดการให้บริการในบางสาขา
ที่มีคนไปใช้บริการกันเยอะค่ะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ตั้งแต่เที่ยงของวันนี้เลย

ทางธนาคารก็เลยฝากย้ำมาว่า
คุณใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้ในการรับเงินเยียวยานะคะ อื้อฮือ ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใดๆนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารออมสินกรุงไทยหรือธกสธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งธนาคารของรัฐทุกแห่งนะครับที่มีบัญชีระบุชื่อตรงกับผู้ที่ลงทะเบียนและมีรหัสบัตรประชาชนถูกต้องนะครับดังนั้น
ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่ที่ธนาคารออมสิน

คนก็ไปกันเยอะเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็คัดกรองวัดอุณหภูมิ

เจลล้างมือเอาไว้ให้ต้องนั่งเว้นระยะห่าง
แต่คนเยอะจริงจนถึงขั้นต้องแจ้งปิดทำการในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคม สำหรับธนาคารที่เขาเปิดในห้างหรืออะไรแบบเนี้ย ครับ
เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะก็จะเปิดอีกทีวันจันทร์นะคะ
อุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เท่านั้นนะคะ
ดอทคอม เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ หกโมงเย็นพรุ่งนี้
ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาของธนาคารค่ะ
ป้องกันการไปรวมตัวกันของคนเยอะแล้วมันเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ครับ